อันนี้ไม่ใช่ความเชื่ออันนี้คือเรื่องจริง
คือก่อนหน้านี้จะเห็นในโลกโซเชียลเขาบ่นกันว่าโอ้โหเศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจไม่ดีถึงขั้นคนไม่ซื้อลอตเตอรี่
วันนี้ช่วงประมาณสักบ่ายโมงลงรถไฟฟ้าไป

รับมาแปดร้อยใบเหลือเป็นร้อยใบอะ

ปรากฏว่าไอ้ร้อยใบที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชม
มันถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านนะจ๊ะ
นี่ไงล่ะคุณหลายครั้งนะที่อ่านมาไอ้ลอตเตอรี่ก้นแผงที่คนไม่ยอมซื้ออะ

สกลนครค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณพี่จันเพ็ญผลสุรินอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ
เป็นชาวอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สาม สองใบ สิบสองล้านนะคะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพอากาศอำนวยนะคะ
ถีใหม่ป้ายแดงคนนี้บอกว่ารับลอตเตอรี่มาขายเป็นสิบปีแล้ว
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองคืองวดนี้
รับลอตเตอรี่มาขายแปดร้อยใบขายไม่หมดเหลือเป็นร้อย
พอถึงเวลาออกรางวัลเอามาตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบดีใจมาก

ไอ้ร้อยใบที่เหลือเททิ้งไปเลยนะคะ
ทีนี้ ที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
ดาบตำรวจสุนทรวิทย์ชัยวงวัดวัยห้าสิบปี
คนนี้เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันประปรามสพนพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาก็นี่เลยโชว์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสองสามลอตเตอรี่สองใบ
ลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสพนพอก
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะได้รับไปเลยสิบสองล้านบาท
หน้าตาดูไม่ค่อยดีใจเลยค่ะท่านผู้กองค่ะ
ทำไมท่านหน้านิ่งจังคะ หน้านิ่งเหลือเกิน
ถามว่าที่มาที่ไปของการเลือกเลขเนี่ยมันมีหลักการยังไงด้านมคดาบ
เขาบอกว่าเมื่อคืนฝัน ฝันว่าลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัว
มันออกศูนย์หนึ่งเจ็ดรุ่งเช้าก็ตามหาซื้อในตลาดน้องพอกใหญ่เลยค่ะ
อยู่ไหนศูนย์หนึ่งเจ็ดอยู่ไหนมันไม่มีเลขท้ายศูนย์หนึ่ง
อ้าวไม่เป็นไร ซื้อเลขหน้าศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ได้
ส่วนใหญ่คนจะหวังแค่เลขท้ายสองตัวกับสามตัว
มันดันได้หกตัวไปเลยพอลอตเตอรี่ออกปุ๊บไปตรวจดู
โอ้โห มันไม่ใช่แค่เลขท้ายหรือเลขหน้าแต่มันได้รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านค่ะ
เขาบอกก่อนเลยว่าเงินที่ได้มาเดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้สหกรณ์ตำรวจ
เอาไปใช้หนี้สินส่วนตัวเอาเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวรวมถึงแบ่งไปทำบุญด้วยค่ะ
นะคะปลดหนี้ดีที่สุด ยินดีด้วยนะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายพระราดรเสนเรือง
หรือว่าผู้ช่วยกิ๊กอายุสามสิบแปดเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สาม สองใบ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพขนอมค่ะรับเงินไปสิบสองล้านบาทนะคะ
ผู้ช่วยกิ๊กบอกว่าเมื่อสี่พฤศจิกายนไปร่วมทอดกระถิ่น
ที่วัดเจดีหรือวัดไอ้ไข่อะค่ะที่อำเภอศรีชน
แล้วก็หาซื้อลอตเตอรี่เลขทะเบียนรถกระบะ
แต่มีแค่สองสองสามก็เลยซื้อมาสองใบตอนแรกหาสามสองสองไง
มันต้องหาไม่ได้ มันต้องหาไม่ได้แล้วก็เอาใกล้เคียง คนจะถูก
ก็ไปกราบไห้รูปปั้นไอ้ไข่ที่อยู่ในสารานะคะบนบานเอาไว้ว่า
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะแก้บนด้วยการสร้างรูปปั้น
อาจารย์หัดอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดท่าจันทร์
ภูเขาในหมู่บ้านพอถูกรางวัลปุ๊บดีใจมาก
อันดับแรกไปใช้หนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ไปทำบุญที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายนะคะ
ยินดีกับทุกคนด้วยจริงนะคะใครยังไม่ได้ตรวจก็ตรวจได้นะ
ที่เว็บไทยรัฐออนไลน์ก็ตรวจได้หรือว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ตรวจได้
ถ้าไม่ถูกแต่อยากตรวจให้มันถูกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะตรวจได้เหมือนกันก็จะเจอภาพความช้ำใจว่า

แต่ดิฉันว่านะคนที่มีอาชีพขายลอตเตอรี่ดูมีโอกาสถูกมากสุด

อ่านข่าวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปขาย